ค่ะ หลังจากออกสามแซ่บล่าสุดเอาเรื่องนี้เลย ครับ
กับพี่ๆคนดีที่ไหนเหมือนแชร์เรา
แบบว่าพาสาวไปด้วยตลอด

ก็แค่เท่าที่พี่อ่าก็แค่เท่าที่พี่ๆเขาบอกแหละครับ
เป็นยังไงคะถือว่าเป็นแบบการแบบเปิดเผยความลับ

ข่าวคนที่ว่าเขาจับโป๊ะกันว่าเป็นจีน่าดวงใจในไฟ หนาว ใช่ไหมคะ ไฟ หนาว

เคยไปกองดวงใจในไฟหนาวด้วยแต่ไม่ได้ลงรูปเขา

เฮ้ย ทำไมคะ อืม แต่ จีน่าแต่กับจีน่าเรารู้จักกันยังไงคะเจมส์

เออตาเราแข็งๆนะเจมส์คะ

ไม่ได้แบบ รู้จักกันชีวิตจริงส่วนตัวไปไหนมาไหน

แต่ว่าในกระทู้พันทิปเขาบอก เป็นเจมส์จิ รายุใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนึงนะนึงนะ จี ใช่ใช่

แต่เขาบอกว่าเหมือนเจมส์เคยไปเจอเหมือนเจมส์ไปเยี่ยมกอง

แล้วกับน้องจีน่าได้ไปไหนมาไหนแบบที่เขาเห็นเลย ไม่ไม่

ก็คือรู้จักแค่รู้จักแค่ว่าเป็นเล่นละครกับเจมมา
แล้วก็เคยไปกองแล้วก็เห็นที่กอง

ไม่มีไม่มีครับ ก็คือแสดงว่าสาวตัวจริงของเราไม่ใช่จีน่าแน่นอน

ชาวชาวเน็ตสืบสืบละเอียด ก็

สตันนี่กำลังคิดว่าจีน่าคนไหนกัน

แต่ว่าถ้าเกิดว่า ในเรื่องเปิดตัวแบบเป็นจริงเป็นจังหรือว่าอะไรยังไงอะครับ ก็ อืม อืม
ใครๆเขาก็อยากใช้ชีวิตปกติกันทั้งนั้นแหละครับ แค่นั้นเอง อ่า
แบบว่ายืนยันว่าคบกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็

ว่าแบบต้องมาเปิดเผยในที่สาธารณชน
ว่าแบบว่าต้องต้องลงรูปอะไรกัน
แล้วอย่างจริง ๆ เวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยมัน

รู้สึกว่ามีคนตามแอบถ่ายอะไรบ้างไหมเวลาเราไปไหน
มีมีครับ มีบ้าง เออ เออ

ก็เพราะว่าเราก็ได้บอกกับทุกๆท่านไปหมดแล้ว เออ

แล้วก็บอกแล้วว่าก็ไม่ได้

ที่จะแบบว่าเปิดเผยตนเปิดเผยตัว

กดดันไหมครับเพราะว่าแบบพี่ๆในวงการก็แซวเรา
อะไรออกสื่อกันอย่างเงี้ย ไม่กดดันแล้วครับ
มันมันก็ ก็

ก็สักสักระยะหนึ่ง

ก็ก็ได้พัฒนาไปเรื่อยๆคะแนนที่
ถูกใจใช่ไหมคะ ก็ก็ดีก็ดี แต่เห็นช่วงนี้เจมส์ไปไหนกับแบบครอบครัวบ่อยแสดงว่าอาจจะมี พาเขาไปคุณพ่อคุณแม่บ้างใช่ไหมคะ อืม ก็ล่าสุดผมไป

เขามี โอกาสเจอ ครอบครัวยังคะ?แล้ว อืม